ส่วนอันนี้เมาแล้วฟันแม่แม่เลี้ยงค่ะคือฟันเข้าไปหลังไทยทอยเลยนะคุณ
ไม่ใช่แค่นั้นเอาปืนยิงโดนแขนอีกแต่ถามว่าหนีไปไหนได้ไหม
หนีไปไหนไม่ได้แล้วเมาแอดแล้วตำรวจเนี่ยไปเลย
ไปหาถึงที่บ้านค่ะไปจับกลุ่มตัวนี่ตำรวจสภเวียงสาที่จังหวัดน่านนะ
บ้านเนี้ยชาวบ้านเขาแจ้งมาว่ามาดูหน่อยคุณตำรวจ
มันมีเหตุเนี่ยคนยิงกันฟันกันแทงกันเนี่ย
บ้านหลังนี้อยู่ที่อำเภอเวียงสาที่จังหวัดน่านนะคะเป็นบ้านชั้นเดียว
แล้วตอนไปถึงคุณผู้ชมนั่นน่ะที่พื้น
พื้นตรงหน้าห้องน้ำก็มีรอยเลือดแล้วตรงเอ่อตรงกำแพง
ผนังห้องครัวก็มีรอยเลือดเหมือนกันโอ้โหเป็นทางยาวเลยอะ
เจอคนเจ็บคือนางมณ์เทียนบุญทรงอายุหกสิบห้าปีค่ะ
โดนฟันเข้าที่ไทยทอยโดนปืนยิงที่แขนซ้ายอีกอาการเนี่ย
คุณป้ามณ์เทียนนี่สาหัสเลยนะต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลน่าน
แล้วเจอซากหมาตายตัวหนึ่งอยู่ท้ายรถกระบะ
รถกระบะก็จอดอยู่หน้าบ้านโอ้ยคุณผู้ชมเนี่ยโอ้โหดูสิ
ดูแล้วหดหู่เนาะข่าวนี้ ทีนี้คนก่อเหตุล่ะใครล่ะ
ก็เป็นลูกนี่แหละค่ะไม่ได้หนีไปไหนเมาหนักมาก
เพราะว่าเมาแอดเมาเยอะเหลือเกินตำรวจก็ไปยึดอาวุธปืน
ไปยึดมีดที่ใช้ในการก่อเหตุถามณัฐวุฒิ ณัฐวุฒิพอเล่าได้ไหมเนี่ย
อะพอมีสติเล่ามาได้ก็เล่าให้ฟังว่า
เขาเป็นลูกติดสามีของป้ามณ์เทียน
คือเท่ากับว่าป้ามณ์เทียนเป็นแม่เลี้ยง

หลังที่เกิดเหตุเนี่ยแหละค่ะพอมาถึงปุ๊บก็ดื่มหนักดื่มหนัก
คุณผู้ชมดูท่าดูท่าโอ้โห
ไม่ไหวแล้วเนี่ย ครับ ไม่ไหวจริง
ทีนี้อันนี้คือขนาดที่แบบดื่มแล้วประมาณนึงนะ
ก่อเหตุแล้วนะอาการยังขนาดนี้แล้วตอนก่อเหตุจะขนาดไหน
เพราะจังหวะนั้นเมาจนแบบไม่รู้เรื่องแล้วและอลวาดด้วย
พานใส่แม่เลี้ยงถามว่าแม่เลี้ยงทำอะไรก็ไม่พอใจ
แม่เลี้ยงเอาลูกสุนัขลูกหมามาเลี้ยงสามตัวก็เลยรู้สึกโกรธ
โกรธจนไปฆ่าลูกหมาแล้วเอาไปทิ้งไว้ท้ายกระบะรถอะครับ
ท้ายรถกระบะอะทีนี้หลังจากนั้นค่ะเอามีดมาเอาปืนมา
ไปฟันท้ายทอยแม่เลี้ยงไปยิงใส่แม่เลี้ยงซึ่งตอนนี้ตำรวจคุมตัว
ไปโรงพักไปดำเนินคดีแล้วนะคะอันนี้รอยกระสุนต่างๆโอ้โหครับ
เนี่ยฤทธิ์ของเหล้า กินแล้วเมาแล้วทำแบบนี้ อืมครับ